ไปดูเหตุการณ์ที่นนทบุรีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์นี้มีความสูญเสียเกิดขึ้นด้วย
ระหว่างที่วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านก็ปรากฏว่า
มีรถกระบะนะคะขี่มาประกบแล้วก็เอาปืนยิงค่ะ
มีเสียชีวิตสองคนแล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งคนค่ะ
นี่ค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ตอนห้าทุ่มนะคะ
ทุ่มเมื่อคืนนี้แล้วที่กล้องจับภาพได้เนี่ย
เราจะเห็นว่ามีคนขี่มอเตอร์ไซค์
วัยรุ่นเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาอันนี้คือปากซอยนนทบุรีหกนะคะ
ตรงนนทบุรีปรากฏว่าขี่มาเนี่ยมีกระบะขับประกบ

นัดเลยมีมอเตอร์ไซค์ล้มลงคันหนึ่ง
คนขี่คนซ้อนนอนบนฟุตบาทเพื่อนก็ต้องวนกลับมา
พาคนเจ็บซ้อนท้ายไปโรงพยาบาล
ปรากฏว่าเนี่ยค่ะตำรวจพอไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ตรงจุดนี้เนี่ยพบกองเลือดกระจายอยู่ตรงโคนเสากล้องวงจรปิด
แล้วก็พบมีดด้วยค่ะเป็นมีดดายย่าด้ามยาวหนึ่งเล่ม
มีดดาบสองเล่มหัวกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่
ในเหตุการณ์นี้โอ้โหนี่คุณผู้ชมค่ะ
นี่คือตอนที่ตำรวจไปแล้วก็ไปเจอสิ่งนี้แล้วนี่หัวกระสุนปืน
มีคนบาดเจ็บสามคนก็ต้องรีบพาส่งโรงพยาบาล
ปรากฏว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมาสองศพด้วยกันนะคะนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งคนถูกยิงที่ขาได้รับบาดเจ็บค่ะ
มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์ซึ่งเป็นเยาวชนนะคะ
อายุสิบเจ็ดปีบอกว่าก็เขากับเพื่อนเนี่ยก็ขี่รถตามหลังกันมา
ตั้งแต่ตลาดนกฮูกนี่แหละจนกระทั่งมาถึงแยกพระนั่งเกล้า
มีรถกระบะขับตามมาประกบแล้วก็ยิงปืนใส่
พวกเขาก็เลยไปหลบกันที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมีใครมีเรื่องอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
แต่ยอมรับว่ารู้จักบางคนในกลุ่มนั้นค่ะ
ไอ้ที่โดนยิงผมไม่รู้จัก
ในกลุ่มนั้นผมรู้จักเป็นบางคนไปเจอตรงงานนกฮูก
แล้วเหมือนกับแบบเหมือนทำความรู้จักกันแล้วผมมาผมก็ไม่คิดว่าจะมีเรื่องไงครับ

ตอนแรกจะเข้าไปในเซเว่นเนี่ยครับเพราะว่ากลัวเหมือนกัน
ล่าสุดตำรวจก็เชิญพ่อกับแม่ของผู้เสียชีวิตมาสอบปากคำนะคะ
ซึ่งแม่ของนายธันวาซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเขายังโทรคุยยังส่งข้อความ
คุยกับลูกอยู่เลยว่าลูกจะกลับกี่โมง
แต่ลูกไม่ได้ตอบเพราะบอกว่าแบตมือถือเหลือแค่สามเปอร์เซ็นต์
จนกระทั่งได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาล
แจ้งว่าลูกประสบอุบัติเหตุก็รีบมาดู

ก็พบว่าลูกถูกยิงเสียชีวิต
เธอก็บอกว่าคือเลี้ยงลูก
ก็ให้ลูกคุยกันตลอดนะว่ามีอะไรก็ให้บอก
แม้ว่าผิดหรือถูกก็ให้บอกจะได้แก้ปัญหาได้ทัน
เพราะฉะนั้นเวลาไปไหนลูกก็จะบอกแม่ตลอดเลย
แต่ไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นนะคะ
ลูกเพิ่งเรียนอยู่ที่พาณิชย์ได้แค่หนึ่งปีเท่านั้นเอง

ส่วนสาเหตุก็ไม่รู้ว่าไปมีปัญหาอะไรกับใครค่ะ

เขาก็จะบอกตลอดเขาเขาอยู่ที่ไหนครับ
จะบอกตลอดแต่เรื่องที่ว่ามีเรื่องอะ
แม่ก็ไม่เคยไม่ไม่รู้เพราะว่า
อาจจะเป็นไปได้ไหมที่น้องเขาไปถูกลุกหลงมากกว่า

ไปแบบไปมองหน้ากันตรงนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ทางด้านคดีนะคะชุดสืบสวนสพเมืองนนทบุรี

แล้วก็ตามเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีต่อไปค่ะ